พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันทง รายการ

ไป สามารถรับชมได้ทุกวัย

ธนาคารกรุงเทพ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ

เล่นดีนะเก่งแดงนะ ขึ้นมานี่เลยขึ้นมานี่เลยขึ้นมา
มาเลยไหนบอกว่าจะเป็นพิธีกรรายการนี้

ขอเปิดรายการใหม่อีกทีนึงฮะ เขาบอก

ฟันธงอะ ฟันเลยไอดอล ไอดอลไอดอลผมอาจารย์ครับสวัสดีครับ

อะไรหาย ดูดี เดี๋ยวนี้ดูดีขึ้น เสื้อผ้าก็ซื้อ

ตบปากคือเสื้อของเรื่องของเรื่องเนี่ย

มาเอาที่บ้าน จนถึงวันนั้น แล้ว

มันยังไม่คืน ก็เอาไปใส่ออกรายการอื่นไง
คือรู้สึกความมันเกิดขึ้นในชีวิตบ้างไหม ใจเย็น

แล้วชอบพูดว่าซื้อเสื้อต่อจากหนู

ตัวละห้าร้อยพันหนึ่งซื้อดีดีฮะ

จากร้อยเกือบร้อยสามสิบ เกือบร้อยสามสิบ

ไม่ได้ตาย ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ดมกาวฮะ
ผมลดด้วยการออกกำลังกายฮะ
คุณแน่ใจเหรอว่าคุณลดความอ้วนแล้วยังจะมีกินอยู่
คุณลดความอ้วนปุ๊บแล้วยังจะมีงาน ผมไม่ได้ไปมดดำกระจา คุณจะให้ผม คุณจะให้ผมไม่ลดต่ออะไรอะไร ผมไม่อยาก คุณหรอกคุณชอบ พ่อหมอ พ่อหมอพ่อหมอดูนี่ยังดู
เสียทรงหมดจริง ถ้าสักสักเจ็ดสิบได้ไหมเจ็ดสิบกว่าเลยนะคุณหมอ ซิกแพคซิกแพค ต้องต้องแปดสิบเลขราหู

จะผอมแล้วดูหนังหน้าตัวเองด้วยว่าหนังหน้าตัวเองเนี่ยรอดหรือเปล่า

เขายังมีโปรเจคที่จะทำหนังหน้า

ถึงดวงดาวกันเลยช่วงหน้าสักครู่ค่ะ
ถ้าดูดวงต้องดูพฤศพบวกธนู

หมอ หมอไม่เอา

มันจะแปลกนะพอถูกผ่าตัดสมองนะ
ไอ้ที่บื้อ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับเป็นอัจฉริยะ

แต่เรื่องความรักเนี่ย อกหักตลอดชีวิตอะเล่ามา
เป็นคนอยากได้ใครก็ไม่ได้
เขาจะไปผ่าตัดหน้า